อีกหนึ่งเหตุการณ์อาจยกรรมที่มีความคืบหน้าเข้ามา

ประกบยิงวิศวกรโยธาอบจกระบี่

เข้าไปตรวจสอบวิถีกระสุนที่คนร้าย
ใช้ปืนเข้าไปยิง

แล้วก็ยิงถล่มรถกระบะสี่ประตู
ของนายมนตรีอุปลาอายุห้าสิบเจ็ดปี

ทำให้เสียชีวิตคามรถที่เกิดเหตุ

เหตุเกิดกลางดึกวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์

ถูกกระสุนปืนยิงเข้าหน้า

แล้วก็ด้านข้างรถโดยที่เจ้าหน้าที่
แท่งเหล็กยาวตรวจสอบ

เบื้องต้นคุณผู้ชมพบว่าคนร้าย
น่าจะใช้ปืนสองกระบอกก่อเหตุ
คือ หนึ่ง ใช้ปืนลูกซอง
แล้วก็ปืนพกสั้นไม่ทราบขนาด

สำหรับการตรวจสอบวิถีกระสุนภายในรถ
ยังพบสะเก็ดหัวกระสุนปืนลูกซอง

แล้วก็หมอนรองกระสุนปืนลูกซอง

ส่วนศพของนายมนตรีแพทย์นิติเวศ
โรงพยาบาลสุมราชธานีก็ผ่าชนะสูตรเสร็จเรียบร้อย

พร้อมกับติดต่อให้ญาติไปรับ
ลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดลำทัพจังหวัดกระบีตามประเพณีต่อไป
เพราะว่าเมื่อวานมีการอายัดศพออกมาจากงานศพ
แล้วก็ไปตรวจสอบใหม่เพราะว่าไปพบว่า
มีกระสุนในร่างกายสองชนิดซึ่งไม่ตรงกัน

ในทางการสอบสวนคดีนี้ตำรวจมุ่งปมสังหารไปที่เรื่องของชู้สาว
หลังพบว่าผู้เสียชีวิตนั้นมีภรรยาน้อยในพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่
ภรรยาหลวงหรือเมียหลวงนี่แหละทราบเรื่อง
และผู้เสียชีวิตเองก็ยังได้ไปฟ้องร้องหย่ากับเมียหลวงด้วย
ก็อาจจะมีการเชื่อมโยงกันกับเรื่องเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ซึ่งต้องมีการสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ว่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของชู้สาว
หรือว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวนะครับ